การค้าแข้งในไทยนั้นที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้
ทำให้หลายคนเริ่มจะหวังว่าในอนาคตน่าจะเห็น
นักเตะไทยได้ค้าแข้งในตลาดต่างประเทศครับ
โอกาสนั้นน่าจะเป็นจริงและน่าจะมีความหวัง

ความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลอาชีพทุกคนครั้งหนึ่งในชีวิต
คือการได้รับโอกาสพัฒนาฝีเท้ากับหลีกฟุตบอลต่างประเทศ
เพื่อพัฒนาสู่ระดับโลก
แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นพื้นฐานสำคัญคือนักฟุตบอลทุกคน
จะต้องพัฒนาตัวเองในหลีกภายในประเทศ
เพื่อสร้างโอกาสสำหรับเส้นทางในอนาคต
ตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสิบ มีเพียงธีรศิลป์แดงดา
กองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมชาติไทย ที่ได้รับโอกาสค้าแข้งกับทีม
แต่ก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว หลังจากนั้นก็ยังไม่มีนักเตะไทยรายใด
ค้าแข้งในหลีกชั้นนำของโลก
เมื่อเทียบกับลีกของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม
ในฤดูการที่ผ่านมาผลิตนักเตะไปค้าแข้งในหลีกชั้นนำของเอเชีย
อย่างเหงียนคองเฟืองศูนย์หน้าทีมชาติเวียดนาม
หรืออีกหนึ่งรายคือเลืองสวนเตรืองกองกลางของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม
ส่วนนักเตะฝีเท้าดีของไทยที่ผ่านมายังค้าแข้งกับสโมสรชั้นนำในประเทศ
แต่ในฤดูกาล สองพันสิบหก ที่ผ่านมา
เริ่มมีสัญญาณที่จะได้เห็นนักเตะไทยไปค้าแข้งในต่างแดนมากยิ่งขึ้น
หลังการย้ายตัวของแข้งดังอย่างธีรทรบุญมาทันและธนบูลเกษารัฐ
ที่สร้างมูลค่าอย่างมหาศาลเทียบเท่ากับนักเตะบางรายในยุโรป
ซึ่งตัวนักเตะเองก็หวังว่านี่จะเป็นเส้นทางสู่การค้าแข้งในต่างแดน
แน่นอนครับคือความฝันของนักฟุตบอลทุกคนแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วย
ล่าสุดนักเตะดาวรุ่งในหลีกไทยอาทิเช่นสันเสริญลิมวัฒนะ
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญและสิทธิโชคพาโส
ซึ่งในรายหลังได้รับความสนใจจากสโมสรใจนาเร่โตโตริ
ที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทีมอีกด้วย
แสดงให้เห็นว่าความสามารถของนักเตะไทย
ก็สามารถเทียบเท่ากับลีกในระดับต่างชาติได้เช่นกัน
ในอนาคตหากนักเตะไทยพัฒนาฝีเท้า
และได้โอกาสไปฝึกประสบการณ์ในต่างแดน
ก็จะส่งผลให้ทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่มีทักษะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่ก็คือปัจจัยที่สำคัญอีกหนึ่งขั้น
ที่จะส่งให้ฟุตบอลไทยก้าวผ่านสู่ระดับเอเชีย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน